คุณผู้ชมคะเรื่องของขโมยขโจรค่ะ

เจ้าของร้านมินิมาตรเนี่ยเขากลับมาถึงที่บ้าน
พอกลับมาถึงเอาตกใจช่องลมของบ้านนะคะ
มันถูกดึงกระจกออก
แล้วพอเข้าไปดูในบ้านโอ้โหทรัพย์สินมีค่า
แก้วแหวนเงินทองนาฬิกงนาฬิกาต่าง

เจ้าของบ้านเขาคิดว่านะน่าจะเป็นหนึ่งในช่าง
ที่เคยมาต่อเติมบ้านแน่เลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สามสิบสามทับเก้าสิบเจ็ด นะคะ
ที่หมู่บ้านเอกธนาอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ตอนไปถึงก็ไปเจอเจ้าของบ้านยังตื่นตนกตกใจ

เจ้าของบ้านก็คือนางนิชาพัฒน์วงพาคำอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
แล้วตอนเจ้าหน้าที่ไปเดินสำรวจรอบบ้านเนี่ยนะ
ปรากฏว่าช่องลมด้านหลังของบ้านเนี่ย โดนคนร้ายดูดิ ดูสิคะ

เหล็กดัด มีการตัดแผ่นตระแกงลวดออกด้วย
แล้วเก้าอี้เนี่ยวางอยู่วางอยู่ใต้ช่องลมอะค่ะ

แล้วหลังจากนั้นก็ปีนเข้าไปในบ้านทางช่องนี้

โดยเฉพาะในห้องนอนโดนรื้อค้นแบบกระจุยกระจายเลย
ก็ต้องไปตรวจสอบทรัพย์สินแล้วค่ะว่ามีอะไรหายไปบ้าง
ลิ้นชกลิ้นช้างเปิดออกแบบนี้เนี่ยนะคะ
สร้อยคอทองคำหายพระเลี่ยมทองเอ่ย
สร้อยไข่มุกประดับเพชรแหวนเพชรนาฬิกาข้อมือ
แล้วก็เครื่องประดับอีกหลายรายการเลยค่ะ
รวมแล้วเนี่ยสองแสนกว่าบาทหายไปทั้งหมดนะคะ
จากการสอบสวนเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของกิจการมินิมาตร
เขาเปิดให้บริการช่วงกลางคืนนะคะ
เปิดอยู่ที่เขตตัวเมืองนครศรีธรรมราช
ทีนี้พอร้านเปิดดึกไงก็ปิดเกือบเช้าแล้วอะ

กลับเข้าบ้านวันนี้ตอนตีห้าครึ่งเมื่อเช้า
ก็เอ๊ะทำไมบ้านฉันดูผิดปกติ
เพราะว่าช่องลมที่หลังบ้านมันถูกตัด
มันถูกตัดแล้วก็กระจกออกมาค่ะ
พอเข้าไปดูในบ้านข้าวของก็ถูกลื้อค้น
ทีนี้ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจ้าของบ้านบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นหนึ่งในทีมช่าง
ก็ถามว่าทำไมถึงสงสัยหนึ่งในทีมช่าง
เจ้าของบ้านบอกว่าเพิ่งว่าจ้างให้มาต่อเติมบ้าน
แต่ไอ้ที่สงสัยเนี่ยเพราะว่าเมื่อสองสามวันก่อนนะคะ
เห็นช่างคนนี้เขาไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวร้านมินิมาตร
ในตัวเมืองนี่แหละร้านของเธอเนี่ยนะคะ
ก็คิดว่าน่าจะไปดูลาดเหลาไปดูความเคลื่อนไหว

ว่าเจ้าของมินิมาตรเจ้าของบ้านคนเดียวกัน
ปิดมินิมาตรกี่โมงกลับมาถึงบ้านกี่โมง
ทีนี้พนักงานสอบสวนก็ต้องประสานกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานค่ะ
ไปเก็บพวกลายนิ้วมือแฝงต่าง
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ